สัปดาห์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบงานศิลปะสไตล์อินดี้
เด็กแนวทั้งหลายห้ามพลาดเลยนะคะ

แล้วก็ปะนดมือกีต้าวงเกสโนว่าค่ะ
เขามาขออวดผลงานศิลปะบำบัดที่แปลกแหวกแนวจนแฟนต้องห้ามพลาด

วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะเห็นบอกว่ามีงานศิลปะ
เดี๋ยวอันดับแรกเลยคือเลิกเป็นนักดนตรีแล้วค่ะ

แต่ว่าเราก็มีความชอบศิลปะคล้ายกัน
ก็ตามคอนเซ็ปต์อย่างที่ปนดบอกเลยว่า
ก็เป็นสองห้องดนตรีที่เราเป็นคนเขียนเพลงหลัก
หลักแล้วของวงเป็นคนเนื้อร้องทำนองอยู่แล้ว
ก็ลองเปลี่ยนปลายปากกา

คือการบำบัดจาก ธุรกิจทางดนตรี

สมมุติแบบว่าวันนี้โกรธนักข่าวถามอีกแล้ว
ก็มาระบายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครับใช่ใช่

คุณไอด้าสิริวุฒินะครับ
ชื่อเต็มๆของเขาคือไอราดาสิริวุฒินะครับ
เขาก็มีความโกรธในใจครับ

เราก็กำลังทำบ้านใหม่อยู่

มีกระดานมีอะไรแล้วก็เพื่อนเราก็พูดว่าเฮ้ยเก็บไว้เป็นงานศิลปะ
แล้วเราก็เลยแบบจัดการเอามันมาแปะเอามันมาขึ้นโครง
ค่ะมาฟังป้านดบ้างค่ะเห็นสดใสอาราเล่มาก

ใช่หลักจะเป็นรูปตัวตลกของโน๊ตแล้วมันจะมีคาแรคเตอร์จมูกแดงเนี่ย
ก็จะเป็นไปอยู่ตามตัวคาแรคเตอร์ต่างด้วย
เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวตลกมันเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานบวก
อ่าใช่คือแบบว่าต่อให้เราเครียดแค่ไหนเบื่อวันแค่ไหน
วันนี้อย่างอย่างพี่แจ๊ควันนี้อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยเหนื่อยจังเลยแบบไม่ค่อยได้นอนเลยเมื่อคืนนี้แต่พอถึงเวลาเราอยู่หน้ากล้องเราก็
ก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยเปิดกี่โมงกันนะคะ
ที่นี่นะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่มนะครับ แล้วก็ข้อดีที่สุดก็คือเข้าฟรีมาชมฟรีได้
ส่วนใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นก็สามารถซื้อรูปภาพของพวกเราได้ทุกอันก็มีราคาแปะอยู่

ขายด้วยครับหรือว่าอาจจะทุนทรัพย์ไม่ได้เยอะแล้วก็มีเป็นซิวเนียเป็นเสื้อย่งเสื้อยืดกระโปรงกระเป๋าขายกันด้วย
เพราะฉะนั้นก็มาถึงปุ๊บก็ช้อปปิ้งติดมือกันไปได้
เป็นกำลังใจสำหรับศิลปินเนาะ ใช่ครับผม